การไหว้ปู่ด้งย่าด้งของชาวไทยพวนที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
เป็นประเพณีที่สืบสารในเรื่องความกตัญญูต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นการละเล่นในพิธีกรรมอีกด้วย
โดยการไหว้ปู่ด้งย่าด้งนี้จะผสมผสานระหว่างพิธีกรรมที่มีขั้นตอนแสดงความเคารพระลึกถึงบรรพบุรุษซึ่งเป็นเทวดา
และการละเล่นที่มีการเรียนแบบท่าทางการฝัดข้าว และการแฝกข้าวด้วยกระด้ง
ซึ่งเป็นการแยกเศษดินเศษกรวดออกจากข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวมาแล้ว
ดังนั้นจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซิงนางด้ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน